ดูความคืบหน้ากรณีหญิงสาววัย สิบแปด ปีค่ะ ที่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
หายตัวไปจากบ้านสามีของเธอตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
ทางครอบครัวก็ออกตามหาสุดท้ายเนี่ยพบว่าเธอเสียชีวิตอยู่ริมถนน
สภาพศพก็คือถูกรถจักรยานยนต์ทับแล้วก็ไฟไหม้ทั้งคนทั้งรถ
พบเป็นศพเมื่อช่วงเย็นสิบเจ็ดพฤษภาคมตอนแรกนึกว่าเป็นอุบัติเหตุ
รถล้มแล้วไฟลุกแต่ตำรวจบอกว่าจากการตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ลักษณะของไฟไหม้ทั้งคนทั้งรถเนี่ยค่ะเป็นลักษณะของการวางเพลิง
ดังนั้นน่าจะเป็นเหตุฆาตกรรมอำพรางและคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย
คนแรกก็คือสามีของผู้เสียชีวิตค่ะสามีเนี่ยอายุสามสิบห้าแล้ว
ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเพราะว่าหลังจากภรรยาหายตัวออกไปจากบ้าน
ไม่แจ้งความเลย ไม่ออกตามหาเลยทางครอบครัวของเนี่ยของหญิงสาวผู้ตาย ครับ
ก็สงสัยว่าทำไมอะทำไมสามีไม่ออกตามหาไม่ไปแจ้งความไม่ไปอะไรเลย
แต่ตัวสามียังคงปฏิเสธนะคะบอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของภรรยา
ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยไม่เกี่ยวตัวเองเนี่ยออกตามหา
แล้วก็ตัวเองก็ไปที่สถานีตำรวจเพื่อตามหาภรรยาด้วย
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสาวจริญญาช่วยพยักษ์อายุสิบแปดปีนะคะ
ถูกพบว่าเสียชีวิตอยู่ริมถนนสายควรราชาห้วยโศกหมู่ สิบสอง
อำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราธานีช่วงเย็นสิบเจ็ดพฤษภาคม
ตอนนี้ค่ะทางตำรวจไปตรวจค้นที่บ้านของสามีของผู้เสียชีวิต
นายสรายุทธ์คงคล้ายสามีเนี่ยอายุสามสิบห้าปีแล้วนะคะ
คือตำรวจบอกว่าไปตรวจสอบเศษดินคือมันมีเศษดินพบที่จุดเกิดเหตุ
คือจุดที่พบศพอะค่ะแล้วก็จะไปดูว่าดินอันเนี้ย
มันตรงกับดินที่อยู่ที่รองเท้าของสามีหรือเปล่า
คือวันสุดท้ายที่มีคนเห็นผู้ตายก็คือสิบสามพฤษภาคม
คือไปที่สวนยางพาราด้วยกันกับสามีแล้วก็ผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ของอีกคนนึง
บอกว่าจะไปเข้าห้องน้ำที่บ้านแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย
แล้วก็จังหวะนั้นเนี่ยสามีไม่รู้ทำอะไรไงตรงนี้มันน่าสงสัยว่าช่วงที่ภรรยา
ขี่รถจักรยานยนต์กลับไปเข้าห้องน้ำช่วงจังหวะตรงนั้นเป็นชั่วโมงนะคะ
ไม่ออกตามหาไม่รู้ยังไงอะตรงนี้คนเขาสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นช่วงจังหวะนั้น
นอกจากค้นบ้านของสามีผู้ตายนะคะไปค้นบ้านใกล้ใกล้ตรงนั้นด้วยสี่หลังค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกสมบัติบอกว่าผู้บังคับบัญชาให้ตรวจสอบบ้านใกล้จุดเกิดเหตุ
เพราะชุดสืบสวนมีข้อมูลใหม่คาดว่าเชื่อมโยงกับการตายของนางสาวจริญญา
การตรวจค้นชุดสืบสวนมีเป้าหมายก็คือหาบุคคลที่ติดยาเสพติดหรือเคยต้องโทษ
พ้นโทษคดียาเสพติดเพราะบุคคลเหล่านี้อาจเข้าข่ายก่อเหตุฆ่าชิงทรัพย์นางสาวจริญญา
แล้วก็อำพรางศพก็อาจจะเป็นไปได้
คือตัวนายสรายุทธสามีของนางสาวจริญญาผู้ตายเนี่ยค่ะเขาก็ยืนยันตลอดนะคะว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของภรรยา
เขาบอกว่าเป็นการชิงทรัพย์หรือเปล่าเพราะทองคำที่อยู่ติดตัวภรรยาทั้งสร้อยคอทั้งอะไรแบบนี้ค่ะ
มันหายไปด้วยหลังเกิดเหตุ
ก็จากการสอบสวน สามีของผู้เสียชีวิตก็ยังให้การ แบบเดิมนะครับ
แล้วก็ ในส่วนของประเด็นของสามีเราก็ยังเราก็ยังไม่ได้ตัดทิ้งประเด็นนั้นไปนะครับ
แล้วก็ตรวจสอบหลักฐานเพิ่มเติมครับ
นะครับเราก็ต้องการตรวจสอบนะครับ
โดยเฉพาะบ้านเรือนที่อยู่ในบริเวณที่ใกล้เคียงที่เกิดเหตุนะครับให้
ให้ทราบข้อมูลว่าเราจะมีพยานหลักฐานอะไรได้บ้างที่ที่นำไปประกอบในสำนวนครับ
อีกประเด็นที่เราได้มาเป็นข้อสั่งการจากผู้บัญชาก็คือให้สำรวจ ผู้เสพยาเสพติดนะครับ
ผู้เกี่ยวข้องกับบุคคลพ้นโทษในพื้นที่นำไปตรวจสอบเพิ่มเติมครับ
ซึ่งซึ่งต้องใช้เวลาพอสมควรนะ
ส่วนปมเหตุการเสียชีวิตของนางสาวจริญญานั้นนะคะ ทางผู้กำกับก็ยืนยันว่าเป็นการฆาตกรรมอำพรางศพไม่ใช่อุบัติเหตุรถล้มไฟไหม้แน่นอนค่ะ
ส่วนประเด็นการฆาตกรรมพุ่งเป้าไปที่เรื่องของความหึงหวง
เพราะว่าตัวสามีเนี่ยอายุสามสิบห้าตัวผู้ตายอายุสิบแปดอายุห่างกันค่อนข้างมาก
แล้วก็ตัวผู้ตายเป็นหญิงสาวหน้าตาดีอาจจะมีคนมาติดพันธุ์อาจจะเป็นเรื่องของความหึงหวงอันนี้ประเด็นแรกนะคะ
ประเด็นที่สองเรื่องของการชิงทรัพย์อันนี้ก็เป็นไปได้เพราะว่าทองคำที่อยู่ติดตัวกับผู้ตายเนี่ยค่ะ
หายไปจริงหลังจากเกิดเหตุนะคะ
ส่วนประเด็นที่ว่านายสรายุทธ์สามีของผู้ตายเกี่ยวข้องกับการตายของภรรยาตัวเองหรือเปล่า
ตำรวจก็ยังไม่ตัดทิ้งคือตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานอะไรที่จะยืนยันได้ว่าสิบสามพฤษภาคมวันสุดท้ายที่พบตัวนางสาวจริญญาเนี่ยค่ะ
นายสรายุทธ์สามีเนี่ยหายไปไหนหลังจากที่นางสาวจริญญาบอกว่าขอกลับไปเข้าห้องน้ำที่บ้านเนี่ย
นายสรายุทธ์ตามออกไปไหมออกจากสวนยางพาราไปไหมหรือว่ายังอยู่ที่เดิมช่วงจังหวะตรงเนี้ย
ไม่มีใครรู้ดังนั้นไม่รู้ว่านายสรายุทธมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของภรรยาหรือเปล่านะคะ
แต่ถ้าไล่ย้อนไปเนี่ยแล้วมันเป็นเหตุการณ์แบบอุบัติเหตุรถ
คว่ำแล้วไฟไหม้ค่ะมันเป็นช่วงกลางวัน

เพราะว่าแถวนั้นมันไม่ใช่เปลี่ยวซะจนไม่มีใครผ่าน
แล้วก็มีร้านขายของชำที่อยู่ใกล้กับสวนยางพารา
สองสามีพระยาคู่นี้เข้าไปทำงานนะคะ

ไปขอเข้าห้องน้ำที่ร้านสิบสามพฤษภาคม
หลังจากนั้นก็หายไปแล้วก็มาพบว่ากลายเป็นศพเนี่ยค่ะ